คราวนี้หลานทำปู่หลานทำอะไรเอามีดไปปาดคอปู่คุณ
ปู่เพิ่งจะศึกมาก่อนหน้านี้หลานนะนะก็เคยทำร้ายยายได้รับบาดเจ็บ
เอาจอบตีหัวยายจนเจ็บมาแล้วคราวนี้ฆ่าปู่ค่ะ
ฆ่าปู่ปาดคอจนคอแทบขาดนะ
ใช่ค่ะเหตุการณ์เกิดขึ้นที่อำเภอเมืองอุดรธานีนะคะ
อยู่ในเพลิงพักที่ตำบลนาดีนี่แหละ
ตำรวจไปตรวจสอบปู่เนี่ยคือนายมงคลมีศรีอายุเจ็ดสิบสองปีนะคะ
นอนเสียชีวิตเลือดท่วมอยู่
คอเนี่ยโดนมีดปาดเกือบจะขาดนะคะ
ฝ่ามือเอ่ยข้อมือแขนมีแผลโดนมีดบาด
คงจะต่อสู้กันก่อนจะโดนฆ่าปาดคอนะคะ
แล้วคนที่ก่อเหตุเนี่ยคือหลานนายอภิชาตินารากรอายุ ยี่สิบหก ปีค่ะ
หลังจากเขาก่อเหตุเสร็จนี่มีดเล่มนี้เลยคุณผู้ชม
ทิ้งเอาไว้อยู่ในครัวแล้วก็มีท่อนไม้ที่เปื้อนเลือด
คงเอาฟาดปู่ไปแล้วอะค่ะแล้วเขาก็หนีออกไปจากบ้าน
ทีนี้ไปสอบถามพี่สาวของผู้ตายแล้วก็มีศักดิ์เป็นย่าของผู้ก่อเหตุ
ก็คือนางมะลิเล่าให้ฟังแบบนี้ว่าเนี่ยปู่เขาเนี่ยนะเคยบวชสามพันศา
จะศึกมาเมื่อวันที่สิบมีนาแล้วก็กลับมาอยู่ที่บ้าน
ที่ต้องศึกมาเพราะว่าแบบเวียนหัวออกไปบินทบาทไม่ได้
แล้วปกติปู่แกก็จะไปนอนเล่นตรงเพลิงด้านหลัง
วันที่เกิดเหตุนั้นหลานเสพยามาจนหลอนเข้าไปบีบคอปู่สองรอบ
ญาติไปห้ามแล้วนะแล้วตอนค่ำเนี่ยได้ยินเสียงดัง
เหมือนกับแบบมีการต่อสู้กันที่หลังบ้านหลังจากนั้นก็เงียบไปแต่พอออก
โดนฆ่าปาดคอแล้วค่ะ มันบ้ายา อ๋อติดยาบ่ค่ะ มันเสพมาโดนละไปค่ะ ก็เอาไปปัวเที่ยนึงแล้วก็ว่าไข้ก็กินยาหมอก็ว่าไข้บัดนี้มันก็ห่างกินแล้วบัดนี้ มันก็สิขึ้น ท่านกินเหล้าเนี่ยกินยา ก็เฮ็ดอีก
แม่ของนายอภิชาติที่เป็นผู้ก่อเหตุเนี่ยนะคะแม่บอกว่าลูกฉันเนี่ยติดยาหนักเลย
เคยพาไปรักษามาปีนึงกลับมาอยู่บ้านปั๊บก็ไปเสพอีก
ไม่ยอมทำมาหากินทะเลาะกับญาติพี่น้องประจำ

ล่าสุดเนี่ยสองอาทิตย์ก่อนที่จะมาฆ่าปาดคอปู่เนี่ยนะ
เอาจอบตีหัวยายยายก็เจ็บเหมือนกัน
แล้วรอบนี้มาก่อเหตุอีกคุณตำรวจเอามันไปเลย

อยู่ไปเนี่ยญาติพี่น้องเขาก็หวาดภาวะกันหมด

ตำรวจก็ไปตามจับกลุ่มตัวนายอภิชาตินะคะ
ซ่อนอยู่ที่บ้านญาติห่างจากตรงนี้ประมาณโลหนึ่ง
ซึ่งตอนที่ไปคุมตัวเนี่ยเขาไม่ได้ต่อสู้ขัดขืนอะไรนะ
แล้วก็รับสารภาพกับตำรวจด้วยว่าทำไป
เพราะสาเหตุไม่ยอมบอกกับตำรวจว่าทำไปเพราะอะไร
ตำรวจก็ต้องคุมตัวไปชี้จุดที่เกิดเหตุ
แล้วก็แจ้งข้อหาล่ะค่ะฆ่าผู้อื่นโดยเจตนา